ชนบุรีนะครับกลับมาจากการเล่นสโมสรเอเชียสโมสรโลกก็ยังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในลีกครับ
เกมที่บ้านของชมบุรีนะครับเป็นนัดที่สิบสี่ในช่วง เลขที่สอง
เปิดสนามพร้อมกันหมดทุกคู่นะครับ ชมบุรีแชมป์เก่าแล้วก็จ่าฝูง
เจอกับราชนาวีอันดับแปด พีเรียดแรกนะครับมีเพียงประตูเดียวครับ
แล้วก็มาสนุกในช่วงพิเศษที่สองครับ

จ่ายเข้าไปเสาสองให้กับสุภวุฒิเถื่อนกลางยิงโล่งๆ
นาทีสามสิบสองราชนาวีไล่มาหนึ่งต่อสองจากจังหวะผิดพลาดนะครับ
ของทางคาทาวุฒหารคำพาและเป็นเจษฎาชูเดชยิงเข้าไป

ได้ประตู สามหนึ่ง ครับ
อีกสองนาทีต่อมาจากกฤษดาวงแก้ว
ก่อนที่นาทีสามสิบหกวิภูสนะเปี่ยมสวัสดิ์นะครับ
จะโดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกตามภาพที่เห็นนะครับ

ผู้เล่นน้อยกว่า ทำให้เสียประตูครับ
ชมบุรีก็บี้เอา ลูกที่สี่จนได้ครับ
จากสุภวุฒิเถื่อนกลางครับ

นาทีสามสิบแปดครับเจษฎาชูเดชมาซัดเต็มข้อนะครับ
ให้ราชนาวีไล่มาเป็นสองต่อสี่

กะจะเอาประตูตีตื้นขึ้นมาให้เร็วครับ

แต่สุดท้ายพลาดและถูกตัดบอลได้

เพราะว่าปิดท้ายมาได้อีกหนึ่งลูกครับ
จากนัทธุศรีรังไพโรธนะครับ
ทำให้ชมบุรีนั้นเอาชนะไปหกต่อสองครับ
เก็บเพิ่มเป็นสามสิบเจ็ดคะแนนนำจ่าฝูงต่อ
ส่วนรัชดาวีนั้นมีสิบห้าแต้มนะครับเท่าเดิม

ห้องเย็นท่าข้ามชนะบางกอกซิตี้ไปห้าต่อสี่

การท่าเรือเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไป
แล้วก็สุรธานีนะครับแพ้ให้กับกรมทางหลวงไปสองต่อ
สุรธานีนั้นแพ้เกมแรกในบ้านฤดูการนี้ครับ
สรุปตารางคะแนน ชนบุรีนะครับมีสามสิบเจ็ดแต้ม
เท่ากับการท่าเรือแต่ว่าประตูได้เสียนั้นบวกมากกว่าลูกหนึ่งครับ
สิบหก สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ก็ยังเปิดกว้างอยู่
แต่ว่าตอนนี้ฟอร์มนะครับทีมอย่างชมบุรีนั้นยังแรงไม่มีตกเลยครับ